โดยการขันนัดที่สองนะครับไทยเสมอกับเติร์กเมนิสถานอยู่หนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับ
แรกเราชนะไปก่อนนะครับส่วนเซตสองแพ้ด้วยสกอร์วุดวิด ยี่สิบหกต่อ

ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของไทยนะครับจะได้พัก สอง วันและมาแข่งกันวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ
แต่วันพรุ่งนี้นะครับก็ยังมีโปรแกรมคู่สำคัญให้ได้ติดตามนะครับ
ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาครับ
ที่สวนนงนุษย์พัทยาโดยเป็นกิจกรรมที่จัดโดยสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อรวมพลคนสื่อ
ชวนประชาชนมาร่วมออกกำลังกายครับ
แบ่งการแข่งขันออกเป็นระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และ สิบ กิโลเมตรครับ
วันที่ ห้า ของการคัดเลือกปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลกนะครับ
วันนี้มีดารานักแสดงสุดฮอตอย่างซันนี่สุวรรณเมธานนท์มาร่วมคัดเลือกไปรษณียบัตร
ทำให้การคัดเลือกเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
ส่วนยอดปรายศนียบัตรขณะนี้นะครับคัดเลือกแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านฉบับ
แบ่งเป็นทายถูกว่าฝรั่งเศสจะเป็นแชมป์ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านฉบับ และทายผิด หกสิบ ล้านฉบับ
วันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีดาราดังอย่างคุณเมพิชชนาธิ
ศิลปินอย่างเดอร์ทอยและก็สิงโตนำโชคมาร่วมคัดเลือกปรายศนียบัตรครับ